นิ้วพร้อมที่จะดึงสลักออกเสมอ
หลังจากนั้นจับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตัวประกันเอาไว้นะฮะ

ตำรวจต้องปฏิบัติการด้วยความระมัดระวังคุณผู้ชม
ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดถูกบันทึกเอาไว้
เป็นช็อตไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยนะฮะ
คือเริ่มต้นเนี่ยชาวบ้านเขาแจ้งว่าผู้ชายคนนี้เป็นชายเร่ร่อนนะ

ตำรวจสายตรวจก็เลยไปขอตรวจค้นตัวเขา

นี่คือปฐมบทจุดเริ่มต้นของเหตุระทึก
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์เป็นกล้องติดหมวกกันน็อกของตำรวจนะฮะ ค่ะ ขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตเอ้า เฮ้ยขอดูกระเป๋าชักช้าอยู่ไหม ไม่ได้ เปิดเปิดด้วยตนเองเลยเปิดเลยเปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย ที่ออก เปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย

บัตรประชาชนก็ไม่พกนะแล้วบอกว่าของในรถเข็นก็ไม่มีอะไร
แต่ตำรวจไม่เชื่อฮะขอตรวจค้นกระเป๋ากระเป๋าที่เขาสะพายอยู่เนี่ย
เขาไม่ยอมให้ตรวจฮะและสักพักหนึ่งเขาบอกว่ามีของอันตรายอยู่
ตำรวจบอกมีของอะไรมีของอะไรสักพักหนึ่งคุณเขาเริ่มเปิดกระเป๋า
ของที่ว่านั้นคือระเบิดลูกเกลี้ยง แล้วคุณผู้ชมจะได้เห็นนะ
คลิปจากกล้องติดหมวกของตำรวจเนี่ยตำรวจเริ่มถอยถอยถอยถอย
แล้วบอกวางวางวางวางหลังจากนั้นมันมีเหตุการณ์ต่อเนื่อง
เป็นคลิปที่บันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดนะฮะ
หลังจากตำรวจสพเมืองขอนแก่นเป็นสายตรวจเข้ามาตรวจสอบตรงนี้ครับ
บริเวณริมถนนหลังศูนย์ราชการอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
ผู้ชายคนนี้เริ่มมีพิรุษและตำรวจก็รู้แล้วว่าเขามีระเบิด
จากนั้นผู้ชายคนนี้นะคุณถือระเบิดไว้ในมือ
เอานิ้วสอดไว้ในห่วงที่พร้อมจะดึงสลักอยู่ตลอดเวลา
ทีนี้ครับตำรวจเปิดปฏิบัติการฮะ
เรียกให้คนที่อยู่ในร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะคุณวิ่งออกมา ครับ
เพราะว่าชายก่อเหตุเริ่มเดินไปที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต
ผู้ก่อเหตุอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วคุณเห็นไหมนี่
เจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์วิ่งมาแล้วคุณ
พร้อมกับอุ้มหลานออกมา สะดุดล้มหลานก็ล้ม สะดุดล้มไปด้วย
แต่คุณผู้ชมฮะผู้ก่อเหตุเนี่ย คว้าตัวของผู้หญิงคนหนึ่งไว้
ตอนนี้เจ้าของร้านรถจักรยานยนต์นะเป็นผู้ชายนะอุ้มหลานออกมา
แต่ว่าผู้ก่อเหตุคว้าคอเสื้อของผู้หญิงคนนั้น
คุณป้าท่านหนึ่งใส่เสื้อสีแดง

จับตัวประกันครับในมือเขาคุณดูสิ
มือด้านซ้ายถือระเบิดเอานิ้วสอดไว้ พร้อมจะดึงห่วงสลักอืม

ผู้หญิงคนนั้นถูกจับเป็นตัวประกัน
ผู้ชายคนนี้นะคุณนะผู้ก่อเหตุคนนี้นะฮะ
เริ่มเริ่มคุ้มคลั่ง
ตำรวจนะเห็นว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้นเรื่อย
เพราะหนึ่งมีอาวุธสงครามร้ายแรงสองมีตัวประกัน
ดังนั้นมาเลยครับคุณหน่วยสวาสตร์ตำรวจปราบปราม
ตำรวจพร้อมชุดเกราะและอุปกรณ์ครบมือเลย

บอกให้ใจเย็นใจเย็นนะฮะปล่อยตัวประกันก่อนปล่อยตัวประกันก่อน

แล้วก็พยายามหายุทธวิธีในการเบี่ยงเบนความสนใจผู้ก่อเหตุครับ

เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่ใช้เบี่ยงเบนความสนใจ
และบรรทุกน้ำเอาไปส่งให้ผู้ก่อเหตุ ครับ
โดยถามผู้ก่อเหตุกินน้ำกินท่าก่อนไหม

ผู้ก่อเหตุพยักหน้าทันทีเท่านั้นแหละฮะ
ก็เอารถโรบอตส่งน้ำส่งท่าให้ผู้ก่อเหตุคุณผู้ชม

ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่พยายามส่งสัญญาณให้ตัวประกัน
นี่กล้องจากรถโรบอตนะคุณ
ตอนที่วิ่งวิ่งไป
วิ่งไปถึงมือผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุก้มลงมาหยิบน้ำ
เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าในมือผู้ก่อเหตุ
ถือระเบิดเอานิ้วสอดไว้ที่ห่วง

แล้วคุณดูตัวประกันคุณป้าเสื้อแดง
ผู้ก่อเหตุชวนคุณป้ากินน้ำ เนี่ยจังหวะนี้ เนี่ยเขาก็อะไรนะบอกว่า ครับ
ช่องสาม ช่องห้ามา มาเป็นศักดิ์ขีพยานให้เขา
แล้วเขาก็ยื่นน้ำให้คุณป้าเนี่ยกิน เนี่ยอันนี้ของผมลองกินหน่อย อันนี้ผมลองกิน
คุณป้าปฏิเสธไม่กินน้ำจากเขา
นี่ฮะเหตุการณ์ที่กล้องตรงหุ่นยนต์โรบอต

เพราะเขาถือไอ้หุ่นยนต์โรบอตเข้าไปนะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นเป็นการเกลี้ยกล่อม

หยิบรถรอเบิร์ตมาวางตรงริมถนนตรงนี้จังหวะนี้
แล้วคุณผู้ชมจะได้เห็นอีกมุมกล้องหนึ่ง
นี่เขาเอามาวางเห็นไหมฮะใครวิ่งไป
ตัว ประกันคุณป้าผู้หญิง และเดี๋ยวขอดูอีกมุมกล้องหนึ่งนะคุณนะตัวประกัน เออ

คุณผู้ชมฮะ แล้วมันก็วิ่งตามไปเหรอคะ?

ดูคลิปนี้อีกสักครั้งหนึ่งให้ดูเต็มหน่อยฮะ

คือพอตัวประกันสะดุดล้มไปปุ๊บเนี่ย
คนร้ายกำลังจะไปถึงตัวแล้วนะ

มันมีหลายมุมหลายช็อตมากนะฮะ
นี่คุณป้าตัวประกันนะตัดสินใจฮะ
ถอดรองเท้าไว้ก่อนหน้านี้แล้ววิ่ง
ออกมาเพราะเห็นคนร้ายเนี่ยกำลังง่วนอยู่กับไอ้รถโรบอทนะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะคุณป้าวิ่งเท่านั้นแหละครับแต่คุณป้าสะดุดล้มคุณ คุณป้าให้สัมภาษณ์ด้วยนะเดี๋ยว ให้ฟังกันอีกทีคุณป้าสะดุดล้มเนี่ย ตัวผู้ก่อเหตุหันไปเห็นจะวิ่งตามแล้ว มือถือ ระเบิด ตำรวจเออ ค่ะ เฮ้ยเนี่ยเออเออ คือเหมือนจะขว้างระเบิดหรือยังไง

ทันทีฮะ ยิงทันทีครับนี่คุณเจ้าตัวน่ะถูกยิงยังกำระเบิดไว้ที่มือไม่ปล่อย ต้องยิง แล้วอะอย่างนั้นอะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่นะส่งรถโรบอทอีกตัวเนี่ยนี่คุณ ต้องเอาโรบอทเข้าไปนะ
ตำรวจจะเข้าไปทันทีไม่ได้ ไปส่องดูว่าเป็นไงแล้วคุณดูมือเขานะ เออ
ยังกำระเบิดอยู่เลยอะ เห็นเลือด นะแล้ว เขาหายใจอยู่ยังตัวกระตุกกระตุกอยู่ โอ้ นี่เ ลือด นองแล้ว
คุณผู้ชมฮะโอ้โหหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ถือว่าปฏิบัติการได้สำเร็จนะครับ
ก็ทุกอย่างปลอดภัยกันประชาชนออกมาตรวจดูพวกกระเป๋า
ที่เขาสะพายที่เขาหวงแหนนักหวงแหนหนาเนี่ยนะ
มีทั้งปืนไทยประดิษฐ์ขนาด สิบเอ็ด มม ลูกกระสุนประมาณ สิบ นัด
ผู้ชมระทึกฮะแล้วก็ในหนังแต่มันไม่ใช่หนังนะฮะ

โอ้นี่คุณผู้ชมฮะหลังจากที่ทางตัวประกันรอดปลอดภัย

ใช่ค่ะนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปพูดคุยกับป้าแมวป้าแมวเนี่ยถูกจับเป็นตัวประกัน

แมวบอกว่าได้รับบาดเจ็บเพราะว่าวิ่งหนีแล้วก็หกล้มมานะคะ
เชื่อแบบนี้ค่ะที่รอดมาได้เพราะบารมีหลวงพ่อคูณช่วยคุ้ม

ค่ะข้อศอกด้านซ้ายนะคะป้าแมวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
แล้วก็เล่าบอกว่าคืออย่างนี้ก่อนเกิดเหตุนี่โชว์เหรียญหลวงพ่อคูณให้ดูแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ ตะโกนบอกอย่าหนี ห้ามทุกคนที่อยู่ในร้านไม่ ให้หนี แต่ทุกคนหนีค่ะ ยกเว้นป้าแมวคนเดียวที่หนีไม่ทัน คนร้ายดึงเสื้อป้าแมวแล้วก็ บอกว่าห้ามหนีไปไหนครับ เออ อืม ครับ ใช่ครับ ครับ อืม

คุณผู้ชมเชื่อไหมป้าแมวเป็นคนไปอุ้มหลาน

แล้วสามีก็วิ่งหนีไปแต่ป้าแมววิ่งหนีไม่ได้

จากนั้นตำรวจก็โทรมาที่โทรศัพท์มือถือของป้าแมวนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมกันซักซ้อมแผนหลบหนีจ้ะ
หลบหนีโดยวิธีไหนแล้วป้าจะวิ่งไหวไหมยังไงนะคะ

ตำรวจจะส่งรถบังคับเข้าไปล่อเป้า

พอคนร้ายเผลอก็ให้ป้าแมววิ่งหนีออกมา

ระหว่างนั้นป้าแมวเริ่มตั้งจิตอธิษฐาน
กับหลวงพ่อคูณซึ่งเป็นเหรียญครบรอบหนึ่งร้อยวัน
ที่หลวงพ่อคูณท่านได้มรณภาพ
ห้อยติดตัวตลอดเวลาป้าแมวห้อยติดตัวตลอดเวลา
อธิษฐานบอกว่าขอให้บารมีของหลวงพ่อคูณ
ช่วยคุ้มครองให้ป้ารอดปลอดภัย
พอถึงเวลาเอาล่ะคุณผู้ชมตำรวจเริ่มปฏิบัติการ
เอาน้ำเปล่าไปให้กับคนก่อเหตุ
แล้วตำรวจก็บอกว่าให้คนก่อเหตุขยับรถหุ่นยนต์ให้หน่อย
เพราะรถเนี่ยติดฟุตบาทบังคับออกมาไม่ได้
จังหวะนี้ตำรวจตั้งใจคือถ้าเกิดว่า
คนร้ายหรือว่าคนก่อเหตุเนี่ยไป สนใจตรงนั้นแล้ว สนใจตรงนั้น
นี่แหละจังหวะนี้จะให้ป้าแมววิ่งหนีออกมา
จังหวะแรกนะป้าแมวบอกว่าไม่กล้าออกมา

แมวบอกว่าโหแรงแทบจะไม่มี
ใจมันแบบไม่ยอมไปอะ ค่ะรอบแรก

ตอนแรกตำรวจเบี่ยงเบนความสนใจได้เกือบสำเร็จแล้ว
บอกให้คนก่อเหตุไปดูให้หน่อย
หุ่นยนต์มันขยับไม่ได้มันติดฟุตบาท
รอบแรกป้าบอกว่าไม่กล้าออกมาก็เลยอยู่เฉยไปก่อน
จนกระทั่งรอบสองคราวนี้แหละเอาเริ่มใหม่
รวบรวมความกล้าวิ่งหนีออกมา

จังหวะนี้ค่ะ วิ่งหนีออกมาแล้วป้าไปล้มอะค่ะ

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคนร้ายมันวิ่งตามมา
แล้วไม่รู้ด้วยตำรวจคือยิงปืน

มันทุกอย่างมัน ทุกอย่างเป็นประเดประดัง
มันคือมันไม่มีสติแล้วนะคะ
สุดท้ายป้ารวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย

ต้องฟังเสียงป้าหน่อยฮะ

มันออกไม่ได้หุ่นยนต์จะเอาข้าวไปให้

มันก็มองแม่อย่างนี้แหละมอง
ทีนี้รอบสองเขาก็บอกอีกว่า

ทีนี้แม่ก็เลยเออมันทำอะไร

เออว่าแม่ไปทางนี้แม่คงจะรอดอะ
ใช่แต่ขาแม่นี่ตึงนะ

หนักไปหมดอะแม่ไปล้มอยู่ตรงนั้นอะ
แล้วตำรวจส่งซิกให้แม่ยังไงจ๊ะแม่

ตำรวจเขาก็บอกแม่ว่าพี่พี่ตั้งสติให้ดีนะ
ถ้าถ้ามีจังหวะพี่วิ่งได้ไหม

ล้มลงแม่แบบแบบจะไปไม่รอดอะ
แม่ก็ได้แม่ก็บอกว่าช่วยด้วย

ไปก็มีน้องคนหนึ่งเขามากอดเอา

สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายล่ะแม่บอกเขา อืม
ถ้าเราไม่เป็นป้าเขานี่เราไม่มีทางรู้เลยนะ
ว่าถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ย
มันจะสั่นขนาดไหนกลัวขนาดไหน

คือตอนนั้นเหมือนตกอยู่ในพวังต้องเอาตัวรอดอย่างเดียว

คนร้ายวิ่งตามมาก็ไม่รู้ตัวนะคะ
ที่คุณป้าบอกว่าคุณป้าตัดสินใจวิ่งไปทางนั้น
เพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณป้าบอกทางนั้นคนเยอะ
เห็นว่าคนเยอะถ้าวิ่งไปถึงกลุ่มคน

ป้าบอกไม่รู้ว่าโอ้โหป้าเหมือนแบบจะตาย

ครั้งหนึ่งชีวิตลูกผู้หญิงคนหนึ่งต้องมาเจออะไรแบบนี้นะ

อีกหนึ่งคนที่นักข่าวของเราไปคุยด้วยนะคะ
คุณประสบอายุห้าสิบสามปีเป็นสามีของคุณป้านะคะ
คือคุณลุงประสบเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเห็นเจ้าหน้าที่กันพื้นที่ไปแล้ว
แต่ตอนนั้นยังไม่ทันได้ปิดร้านคนร้ายก็วิ่งข้ามถนนเข้ามาในร้านเลยนะคะ
แล้วพอเห็นคนร้ายวิ่งตรงเข้ามาในร้านคือ
ใจเนี่ยคิดละอย่างเดียวเลยคือต้องเอาหลานสาวอายุห้าขวบออกมาให้ได้ก่อน ทีนี้ป้าแมวนั่นแหละอย่างที่คุณบุ๊กบอกไปเป็นคน ครับ
ส่งตัวหลานสาวเนี่ยมาให้คุณลุงประสบจากนั้นคุณลุงก็อุ้มหลานวิ่งมาหน้าตั้งออกมาบริเวณหน้าร้าน สะดุดล้มค่ะไปสะดุดก้อนหินล้มนะคะ แล้วก็ล้มฮะ
หัวเข่าของคุณลุงประสบเนี่ยคือไปกระแทกกับหินค่ะหัวเข่าถลอก
ส่วนหลานสาวเนี่ยได้รับบาดเจ็บบริเวณคางเห็นไหม
คางเนี่ยไปกระแทกกับพื้นถนนเนี่ยนี่เนี่ยคุณประสบเล่าทั้งน้ำตาลูกผู้ชายเลยนะคะ
บอกว่าขณะเกิดเหตุหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยนะ
หันกลับมาอีกทีเอ้าภรรยาหนีออกตามมาไม่ทันแล้ว
แล้วในร้านเนี่ยคือมันมีรถจักรยานยนต์จอดขวางเต็มไปหมดเลยไง
แล้วที่สำคัญคุณป้าแมวป่วยเป็นโรคหัวใจด้วยนะคะ
สุดท้ายก็กลายเป็นว่าถูกคนร้ายล็อกตัวจับเป็นตัวประกันนะคะ
สรุปว่าทั้งลุงประสบเองก็สะดุดล้มทั้งป้าแมวก็สะดุดล้ม
แต่ว่าแผลที่ได้ก็คือแผลมาจากการล้มนี่แหละแผลถลอก

แต่ทีนี้มันมีคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้อีกคนหนึ่งคุณผู้ชม
คือตอนแรกเนี่ยตำรวจภูทรภาคสี่ให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่า
ตัวคนร้ายที่จับตัวประกันเนี่ยชื่อว่านายสุนทรสารนนท์
สุนทรสานนท์ทีนี้ตำรวจก็เลยลองไปค้นดูครับ
ตำรวจขอนแก่นลองไปตรวจสอบฐานข้อมูลดูพบว่า
นายสุนทรสานนท์เป็นชาวสกลนคร
เอ๊ะแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะครับ ครับ
แต่นายสุนทรสานนท์นะ เขาอยู่สกลนคร
ทีนี้ก็มีการโทรติดต่อผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านโคกถาวรให้มาตามดูว่า
สุนทรสานนท์ทำอะไรอยู่ที่ไหนตอนเกิดเหตุ
ทำไมไปมีชื่อปรากฏในข่าวว่าเป็นคนร้ายที่จับตัวประกันที่ขอนแก่น
แล้วตอนนั้นญาติพี่น้องเขาตกใจกันใหญ่เลยครับ
นี่เอาบัตรประชาชนมาโชว์เลยนะ
นายสุนทรสานนท์นี่ฮะอยู่ที่สกลนคร
สืบไปสืบมานายสุนทรชื่อเล่นชื่ออึ่งอายุห้าสิบปีก็เล่าแบบนี้ว่า
ตอนเขารู้ ข่าวจากผู้ใหญ่บ้านโอ้ยเขาต กใจเลยนะ ไป ที่Setting
เขายืนยันเลยว่าเฮ้ยผมไม่ใช่คนในข่าว
ไม่ได้รู้จักกับคนร้ายในข่าวเลย
ขอนแก่นนี่เขายังไม่เคยไปเลยอยู่แต่สกลนครนี่แหละ
งงเหมือนกันทำไมมีชื่อปรากฏในข่าวได้
แล้วเท่าที่เขาใช้เอกสารประจำตัวไปทำธุรกรรมเนี่ย
มีอะไรบ้างล่ะก็แค่ถ่ายเอกสารสมัครโครงการของรัฐ

ส่วนชีวิตครอบครัวของพี่สุนทรก็คือ
เขาเพิ่งจะเซ็นใบหย่ากับภรรยาที่อยู่กินกันมายี่สิบปีครับ

คนไปฟังพี่สุนทรหน่อย
เนี่ยถามพี่สุนทรทำอะไรอยู่ตอนนั้นน่ะ
พี่สุนทรบอกเนี่ยทำไม้กวาดอยู่
คนที่ยืนยันได้อีกคนก็คือพี่สาวของ

นั่นแหละครับพี่สาวของคุณสุนทรชื่อว่าพี่วิไลรัฐอายุ
ห้าสิบเก้าปีคนนี้นะยืนยันอีกเสียงเลยว่าน้องชายเนี่ย
นั่งสารไม้กวาดอยู่ที่บ้านแล้วน้องชายก็มีโรคประจำตัว
ด้วยคือคุณสุนทรเป็นโรคเกาะแล้วก็แขนขาอ่อนแรง
พี่สาวบอกไม่น่านะน้องสุนทรไม่น่าจะไปทำอะไรแบบนั้นได้แน่นอน
ตัวเธอเองรู้สึกเสียใจที่เกิดความเข้าใจผิด
ก็อยากให้สื่อมวลชนเนี่ยที่อาจจะรายงานข่าวไปในทีแรก

ต่อมาครับตำรวจภูทรภาคสี่ที่เป็นคนออกจดหมายข่าว
มีการขออภัยที่ให้ข้อมูลเบื้องต้นไปว่า
คนร้ายชื่อว่านายสุนทรสานนท์แต่พอไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว
พบว่าคนร้ายไม่ได้ชื่อสุนทรครับ
มีการเปิดเผยล่าสุดว่าคนร้ายจริงๆชื่อนายสุรพลนะครับ
วันนี้คงมีความคืบหน้าในคดีใหญ่คดีนี้แหละนะครับ

อาวุธสงครามโดยเฉพาะลูกระเบิดเนี่ยเอามาได้ยังไง บ้างนะฮะ อืม ครับ เออใช่ ค่ะ น่ากลัว มากเลยย้อน กลับไปคิดถึงเหตุการณ์จากครั่งที่โคราชเลยอะ ครับ